สำหรับคดีที่ดาบตำรวจก่อเหตุยิงผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานจนเสียชีวิตที่สถานีตำรวจภูธรปลวกแดงจังหวัดระยองนั้น
ล่าสุดค่ะครอบครัวของดาบตำรวจผู้ก่อเหตุก็เตรียมที่จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อที่จังหวัดศรีสะเกษ
พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าไม่เชื่อว่าดาบตำรวจนายนี้จะก่อเหตุกระทำชำเราผู้ต้องหาหญิงตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ที่วัดไพรสนตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เป็นสถานที่ตั้งศพของดาบตำรวจชินกฤษพุทธิประภาสที่ก่อเหตุยิงพันตำรวจเอกสมชายสุนทวนิก
ผู้กำกับการตำรวจภูทรปลวกแดงและร้อยตำรวจโทบัญญัติสมหา
รองสารวัตรป้องกันปราบปรามเสียชีวิตบนโรงพักก่อนที่จะถูกวิสามัญ
ญาติและครอบครัวยังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยนางออนอนงพุทธิประพาสภรรยาคนแรกของดาบตำรวจชินกฤษกล่าวว่า

เพิ่งจะแยกทางกันได้เพียงปีเศษ
ก่อนที่ดาบตำรวจชินกฤษนั้นจะไปมีภรรยาใหม่
โดยที่ผ่านมาอดีตสามีมีความมุ่งมั่น

เพราะในครอบครัวทั้งพ่อและพี่ชายก็เป็นตำรวจ
ซึ่งก็พยายามสอบถึงสามครั้ง
กว่าที่จะได้เป็นตำรวจสมใจ
ถึงตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังไม่เชื่อว่าอดีตสามี
ข่มขืนผู้ต้องหาหญิงชาวลาวตามที่ถูกกล่าวหาจริง

เตรียมที่จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ
ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ